อันนี้คือเหตุการณ์ช่วงคืนก่อนหน้าที่มีการเลี้ยงหน้ากัน
แล้วลูกชายแม่ลูกชายคนโตแม่ก็ไปงาน
คนก่อเหตุก็มางานเพราะจริงก็รู้จักกัน
งานนี้แหละนี่แม่ยังมาอยู่เลยเนี่ยแม่บังออนเนี่ย
แล้วสุดท้ายลูกแม่มาโดนยิงตายอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านอาหารกึ่งผับดังกลางอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะตีหนึ่งสิบแปดมิถุนายน
ผู้ตายคือนายกฤษดาชัยศรีนะคะ
คือแม่แม่จุรายรัฐเนี่ย แม่ก็เล่าบอกว่า
คืนวันที่สิบเจ็ดเนี่ยแม่จัดงานบวชให้กับลูกชายคนกลาง
เพราะลูกแม่จะบวชแปดโมงเช้าบวชหกโมงเช้าอีกวันนึงก็มีญาติผู้ใหญ่เพื่อนลูกมาช่วยงานกันเต็มเลยนะ
บรรยากาศเนี่ยนี่นี่วันงานบวชเนี่ย
กลุ่มญาติผู้ใหญ่และเพื่อนของลูกมาช่วยงานอย่างคึกคักบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข

คลิปเมื่อคืนที่ทุกคนกำลังมาร่วมงานสนุกสนานเนี่ยมาเน็ตงานเต็มไปด้วยความสุขแม่ยังออกมาเต้นอยู่เลย
พอเสร็จทำขวัญหน้างานเลี้ยงฉลองกลางคืนเสร็จปุ๊บลูกชายก็พาญาติพี่น้องไปเลี้ยงที่ร้านนี้
แล้วหลังเที่ยงคืนถึงได้รู้ว่ามีคนถูกยิงสองคนแล้วหนึ่งในนั้นก็คือลูกชายคนโต
ปมเหตุแม่บอกว่ารู้มาว่ามีกลุ่มผู้ชายมาเต้นข้างๆกลุ่มของลูกชายแล้วมาแซวผู้หญิงในกลุ่มเลยทะเลาะกัน
กลุ่มคนก่อเหตุไม่พอใจชักปืนยิงใส่หลายนัดแล้วสุดท้ายลูกชายคนโตแม่ก็คือเจมส์เนี่ยค่ะ
ไปตายที่โรงพยาบาลแม่บอกแม่ใจสลายเลยนะสิบแปดมิถุนาเนี่ยเป็นวันที่แม่จะได้บวชลูกชายคนเล็กเพราะเป็นนาคแล้วอะ
แต่กลายเป็นแม่ต้องจัดงานศพให้ลูกชายคนโตก่อนแล้วค่อยจัดงานบวชให้ลูกอีกทีนึงอะค่ะ
แม่ไม่สามารถถือพระไตรเดินแห่รอบบทได้เลยเพราะมัน มันทำใจไม่ทันอะ
ตอนนี้แม่บอกแม่ข้องใจมากนะ ร้านอาหารปล่อยให้คนพกปืนเข้าไปได้เหรอ แล้วทำไมเจ้าของร้านอะถึงบอกตำรวจว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดพังทำไมไม่ให้ความร่วมมือแม่กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เราส่งคุณบอมอภิวัตไปที่วัดคลองสองนะคะที่ตั้งศพนายเจมส์หรือว่านายกฤษดาผู้ตายค่ะเจมส์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ และเหตุการณ์ครั้งนี้เจมส์ไม่ได้ตายคนเดียวค่ะเอ็มเพื่อนเจมส์ก็ตายในเหตุการณ์เดียวกันนี่แหละ ได้คุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บอกว่าเอาจริงๆนะพี่คนที่ไปงานเลี้ยงนั่นน่ะก็เป็นเพื่อนสนิทกันหมดเลย คือพอหลังฉลองงานบวชเสร็จใช่ไหมก็พาญาติญาติไปฉลองต่อ บรรยากาศตอนแรกก็ปกติ จนจะกลับกันอยู่แล้ว

ก็เลยวิ่งหนีตายแต่สุดท้ายถูกยิงเข้าหลังหนึ่งนัด
เอ็มเห็นท่าไม่ดีกระโดดไปแย่งปืนกลายเป็นถูกจ่อยิงสองนัดแล้วโน้ตก็หนีไปเลย
ถามว่าแล้วปมเหตุอะมันแค่มาเต้นข้างกันเท่านั้นเองเหรอ

เหมือนแบบว่าไปเต้นแล้วไปโดนโต๊ะเขาแก้วตกแตก
แล้วก็อีกเรื่องคือว่ามาลวนลามน้องน้องผู้หญิงฝั่งเรา
มีสองประเด็นนี้แต่ว่าเรายังยังไม่ไม่อยาก confirm เพราะจะไม่แน่ชัดยังไม่ confirm
คือลักษณะว่ามาจีบผู้หญิงในกลุ่มของเจมส์
มาเต้นแล้วก็มาจีบก็เลยเหมือนกับกระทบกระทั่งกันแล้วก็ไม่รู้ว่าเมากันด้วยหรือเปล่า
ทางด้านภรรยาของเอ็มหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็บอกว่าหลังเกิดเหตุ
ยังไม่มีญาติของคนก่อเหตุหรือเจ้าของร้านอาหารมาแสดงความเสียใจหรือว่าเยียวยาครอบครัวเลยนะ
เธออยากขอความเป็นธรรมแล้วก็เอาจริงๆก่อนเกิดเหตุอะรู้ไหมเอ็มพูดกับเธอว่ายังไง เหมือนเอ็มคงดูข่าวอะค่ะแล้วเอ็มก็หันมาเปรย ยังไงฮะ

ทำแบบคือมันมันไม่ใช่อะมันใจร้ายเกินไปค่ะ
เราก็ได้คุยกับพระเจษฎาพรชัยศรีพระน้องชายของในเจมส์ด้วยนะคะก็บอกก่อนบวชเนี่ยก็ได้คุยกับพี่ชายตลอดเลย
เห็นว่าพี่ชายบวชเรียนมาก่อน ส่วนตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเพราะว่าต้องเก็บตัว
คือตอนนั้นไม่มีกระจิกกระใจจะบวชแล้วอะค่ะ
คนขวาคือพี่ชายที่เสียชีวิตไปนะคะ
พระเจษฎาพรบอกไม่มีกระจิกกระใจจะบวชเลย
ตอนแรกเนี่ยเลิกบวชคือหกโมงเช้า
ก็ต้องเลื่อนมาเป็นแปดโมง
ซึ่งแม่ก็มาร่วมงานแหละแต่คือแม่ก็มาแบบน้ำตานองหน้าเลยอะ

กลายเป็นต้องเสียน้ำตาเพราะสูญเสียลูกชายไปอะ

เริ่มจัดการกับจิตใจได้แล้วครับ
หลวงพี่มุ่งเน้นไปทางอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

แต่ว่าจะไปหนักทางสงสารโยมแม่มากกว่าครับ
ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่โยมแม่ควรมีความสุขที่สุดนะครับ

เขาร้องไห้ครับแต่ว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะดีใจที่ลูกบวช
เตรียมงานกันมาหลายเดือนครับหลวงพี่ก็ตั้งใจท่องมนต์มา
เพื่อจะขานนาคได้แบบสะดวกให้แบบเป็นที่ชื่นชมของผู้ใหญ่
แต่พอถึงวันจริงแบบทำใจลำบากครับ
ขาหน้าก็ติดตะคุกตะขาไปหมดครับ
ทีนี้หลังจากที่โน้ตก่อเหตุโน้ตก็หนีไปเลย
ก็ต้องตามหาตัวแล้วค่ะว่าโน้ตหนีไปไหน
ก็ไปคุยกับพี่สาวของโน้ตก็บอกโน้ตเนี่ยติดต่อมาแค่ครั้งเดียว
บอกว่าถูกคนตายปลาถังน้ำแข็งใส่แล้วมาล็อกคอ
แต่พี่สาวบอกเลยว่าคือตอนนี้อยากให้น้องชายมอบตัว
แล้วพี่สาวเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
อยากจะขอโทษครอบครัวคนตายด้วยค่ะ ก็คือก็อยากไป ไป ไปถามเขาคือ
รับผิดชอบอยู่แล้วว่าแบบ เยียวยาเขายังไงอะไรเงี้ยแต่คือยังไม่ได้ติดต่อไปเพราะแบบมันยังแรกๆอยู่อะเราก็ไม่รู้จะไปยังไงดีมันก็ตกใจอะพี่ใช่พ่อแม่หนูเขาก็ตก
ใจ ใช่ ใช่ ก็คืออยากไปขอโทษแทนแทนเขา แต่ทางครอบครัวเราก็อยากไปขอโทษ ล่าสุดตำรวจสภแปลงยาวออกหมายจับในโน้ตหรือณัฐพลเทียมองอาจวัยสามสิบสองปีแล้วนะคะแล้วก็มีการแจ้งความกับเจ้าของร้านอาหารข้อหาประมาทจนนำมาสู่เหตุทะเลาะวิวาทจนทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนี่คือโน้ตนะคะตำรวจออกหมายจับแล้วยังตามจับตัว